คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีภัยใกล้ตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะมีผู้หญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านเลิกงานจากร้านอาหารมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคนนะคะมาประกบค่ะพี่อุ๋ยแล้วก็ กระชากกระเป๋าจนรถเธอล้มแล้วก็เธอก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เครับเออโอ้โฮ ห็นไหมคือ เจ็บหนักเหมือนกันนะแต่ยังดีที่คนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะคะ ภาพหลังเกิดเห ครับ
เนี่ยค่ะเพื่อนเขาเอกใจไงวนรถกลับมาดูเขาก็เลยเห็นว่าอ้าวเตยกับเอิญรถล้มบาดเจ็บเนี่ยค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอเตยเอิญและเพื่อน

ก็ขี่รถจักรยานยนต์สี่คัน
ไปทางถนนโรจนะมุ่งหน้าอำเภออุทัย

นั้นก็เร่งเครื่องแซงไปเอิญกับเตยเนี่ยค่ะเขาอยู่รั้งท้าย
พอไปสักพักนึงน้องที่รู้จักผ่านมาบอกว่าเนี่ย
เมื่อกี้มีรถล้มอยู่ข้างหลังรถเพื่อนพี่หรือเปล่าครับ
เพื่อนเลยย้อนกลับไปดูก็เลยเห็นว่าทั้งคู่เจ็บหนักอยู่ค่ะ
คนเขาว่าใส่เสื้อกันหนาวค่ะแล้วก็ใส่หมวกน้องเขาบอกลางว่า
เป็นไม่หมวกกันน็อกก็เป็นหมวกแก๊ปค่ะ อ่า ฟิลาโน่ สองคน
พฤติกรรมมันทำอะไรยังไงบ้างพอมันถีบรถ เห็นน้องเขาบอกว่ากระชากกระเป๋ากระเป๋าสะพายอะค่ะ
แต่ว่ากระชากไม่ได้คือสายมันมันเหนียว แล้วน้องเขาก็เลยหัก
หักรถไปชนกับไอ้เนี่ยสะพานค่ะน้องก็เลยรถล้ม แล้วพอรถล้มแล้วมันยังไงต่อ
มันก็น่าจะหนีหนีไปทางโรจนะค่ะทางคันหามมันมันไม่ได้มาลงกระชากอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ลงมาเอาอะไรคือน่าจะบิดหนีไปเลยค่ะ อาการของน้องเตยคนขี่รถจักรยานยนต์มีแผลถลอกทั้งตัวเลยค่ะ
มีอาการปอดรั่วด้วย น้องเอิญคนซ้อนมีบาดแผลคือแตกลึกเกือบถึงกระดูกที่หลังใบหูเย็บห้าสิบเข็มนะคุณผู้ชม ครับ
แต่หมอบอกว่าทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะคะแต่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตามคำบอกเล่าของเพื่อนคนเจ็บร้านอาหารที่เขาทำงานกันอยู่
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลกว่าค่ะ ก็เลยต้องไปหากล้องวงจรปิดดูเพิ่มเติมอะค่ะ อืม
ครับนี่นะคะเพื่อดูว่าคนร้ายที่มาประกบมากระชากระเป๋าเนี่ย
โผล่มาตอนไหนหนีไปเส้นไหนอะไรแบบนี้เพื่อจะได้ตามตัวถูก ค่ะ คืออย่างนี้ถือว่าภัยสังคมเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
คุณแซคนัทวินก็พยายามหากล้องวงจรปิดนะฮะแล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
บนถนนโรจนะก่อนขึ้นสะพานจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร นี่ตีสองสี่สิบสองนาทีกับอีกหกวินาที
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกรถของผู้เจ็บเนี่ยขี่ไปก่อนเป็นคันแรกก็ขี่ด้วยความเร็วดูปกตินะ
จากนั้นอีกสามสิบห้าวินาทีมีรถของกลุ่มเพื่อนเนี่ย ขี่กันมาอีกสามคันขี่ตามกันไป
ก็ยังไม่มีรถคันไหนเพิ่มเติมนะอืมอ่า
ยังไม่มีรถคันไหนเพิ่มเติมที่จะตามท้ายกันมานะจากกล้องมุมนี้นะฮะ
ขณะเดียวกันห่างไปอีกระยะหนึ่งคืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร กล้องวงจรปิดตรงนี้จะเห็นรถของคนเจ็บ
ขี่มาคันเดียว แล้วอีกสักพักนึงมีรถของกลุ่มเพื่อน
ขี่ตามกันมาอีกสามคัน ซึ่งตรงมุมนี้ในช่วงเวลาเกิดเหตุ
เราก็ยังไม่เห็นจักรยานยนต์ของคนอื่นอืมอ่า
แต่เขาอาจจะโผล่มาจากมุมไหนอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ค่ะ
ตรอกซอกซอยต่าง เราก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดชุดนี้ไปถาม
ร้อยเวรเจ้าของคดีนะฮะของสพเมืองพระนครศรียุธยา
ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ชุดสืบสวนก็กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่เหมือนกัน
ในช่วงเวลาเกิดเหตุว่าตกลงแล้วมีเหตุอาทยากรรม
ดักชิงทรัพย์อะไรประมาณอย่างนี้เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
หรือเป็นอุบัติเหตุจากการขี่จักรยานยนต์ล้มเองหรืออะไรยังไงกันแน่
จะถูกกระชากระเป๋าหรือเปล่าคนร้ายเป็นใครอะไรยังไง
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
คนเจ็บเองตอนนี้ก็เจ็บหนักอยู่ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ